ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ไปเยี่ยม
เด็กชายอายุสามขวบที่ถูกฟันศีรษะ
ซึ่งตอนนี้น้องพ้นขีดอันตรายแล้วครับ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
มีการยืนยันยอดผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์จากเหตุการณ์นี้ สามสิบหก ราย
รวมผู้ก่อเหตุเป็น สามสิบเจ็ด ผู้เสียชีวิตอายุน้อยที่สุดเป็นเด็กอายุเพียง สาม ขวบเท่านั้น
นอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อยสิบราย
ขณะนี้กลับบ้านได้แล้วสามรายยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกเจ็ดราย
อยู่ในสามโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลนากลางโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
และโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ในจำนวนนี้ สี่ คนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับ
ทั้งหมดได้รับการผ่าตัดเมื่อคืนนี้จนอาการดีขึ้นตามลำดับ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ไปเยี่ยมอาการของเด็กชายอายุสามขวบเหยื่อจากเหตุการณ์
โดยเปิดเผยว่าเด็กชายปลอดภัยแล้วนะครับตอบสนองและรู้สึกตัวดี
เด็กคนนี้ไม่ได้ไปเรียนที่ศูนย์เด็กเล็กแต่นั่งรถซาเล้งไปขายของกับแม่และยาย
ซึ่งแม่ของเด็กเสียชีวิตส่วนยายได้รับบาดเจ็บครับ อาการดีขึ้นเนี่ยคุณหมอท่านนี้คุณหมอสมศิษย์เป็นผู้ผ่าตัดสมอง

แขนน้องมิกตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วฮะ
มีการตอบโต้ไปในทางที่ดีขึ้น
เริ่มรู้สึกตัวเริ่ม พยักหน้ากับ เราฮะเริ่มเริ่มเริ่มสื่อสารได้แล้วครับ ขยับตัว งอแง งอแง

ถ้าสภาพแบบนี้ก็น่าจะพ้นขีดอันตรายดีขึ้นเป็นระยะ

นอกจากนี้นายอนุทินยังได้บอกว่า

กรมสุขภาพจิตก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป

เช่นเดียวกับครอบครัวของผู้สูญเสีย